การส่งของและเก็บเงินปลายทาง

ร้านไหนที่จะให้เก็บเงินปลายทางผมไม่เอาคือ

อย่างเรามาทำงานอ่านข่าวเราไม่อยู่บ้าน

คือจะมาให้เรารอจ่ายตังค์เราทำไม่ได้

เป็นการกำหนดของฝั่งร้านค้าก็ไม่ได้

หลวงพี่ท่านนี้พระนะคุณผู้ชมฮะ

รายเดอร์ครับเอาพัสดุมาส่ง
พระไม่แน่ใจเอ๊ะมันจะตรงปกหรือเปล่านะ
มันจะใช่ของที่อัตมาสั่งหรือเปล่า

ถ้าแกะเนี่ยต้องจ่ายเงินปลายทางก่อนไง

อันนี้ที่ไหนทำไมเสียงดังจัง

คือฝั่งหลวงพี่เองเนี่ยก็บอกว่า
อัตมาเนี่ยเป็นคนสั่งต้องมีสิทธิ์แกะดูสิ
อืมแต่รายเดอร์ก็บอกผมเป็นแค่พนักงานส่งของ
ถ้าหลวงพี่เนี่ยจะเปิดดูพี่ต้องจ่าย
ใช่ ต้องจ่ายเงินค่าพัสดุ

รายเดอร์สิถ้าเกิดคุณจะตีของกลับเนี่ย
รายเดอร์เขาเป็นเหมือนแค่คนกลางในการส่ง
ใช่ฮะ นี่แหละเป็นสำนักสงฆ์ในบ้านแม่บอนตำบลตากออกที่จังหวัดตาก
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเลยคือพระสงฆ์รูปนี้ยังไม่ยอมจ่ายเงินก่อนนะ
อยากจะแกะดูก่อนว่าของที่สั่งไปเนี่ยได้มาตรงปกหรือเปล่า
ถ้าเปิดมาไม่ตรงจะได้เอาผิดกับรายเดอร์ด้วย
จะมีท่อนหนึ่งเนี่ยหลวงพี่แกบอกว่า
โยมเนี่ยโยมจะผิดไปด้วยนะในข้อหาสมรู้ร่วมคิดหลอกลวงพระครับ
เดอร์หนุ่มเขาก็พยายามอธิบายว่าเขาแค่พนักงานส่งของ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายอยู่แล้ว
ถ้าหลวงพี่แกะซองสินค้าแล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ย
เขาซึ่งเป็นรายเดอร์ก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายเอาสิ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ถ้าหลวงพี่ไม่สะดวกรับสินค้าหรือคิดว่ามันไม่ตรงปก
ไม่ใช่ของที่หลวงพี่สั่งหลวงพี่ก็ไม่ต้องรับ
บริษัทเนี่ยเดี๋ยวจะทำการตีคืนพัสดุกลับไปเอง
ฝั่งหลวงพี่ก็ไม่ฟังอะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนะ
ยังยืนยันคำเดิมอาตมาจะแกะสินค้าก่อน
เถียงกันอยู่นานครับจนพระสงฆ์รูปอื่นแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยต้องมาช่วยเจรจาว่า
ถ้าไม่ใช่สินค้าที่สั่งเนี่ยหลวงพี่ก็ไม่ต้องรับ
ถ้าสั่งจริงก็ต้องจ่ายเงินก่อนแก่ของ
ถอดหมวกกันน็อกถอดแมสออกเลยจะได้ถ่ายรูป
เคลียร์กันอยู่นานครับช่วยกันเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
สุดท้ายหลวงพี่ทำยังไง
จ่ายค่าสินค้าเป็นปัจจัยจำนวน๑๓๘บาทครับ
พอแกะสินค้าออกมาแล้วคุณผู้ชมฮะ ปรากฏ ว่า เป็นยังไง
ตรงปกนะครับ ตรง ปกครับอ๋อ อ๋อ สบายใจไป
ก็เรื่องนี้ตรงปกก็เลยจบแต่ถ้าเกิดไม่ตรงปก เออมันจะไม่จบอีก
นะแต่นี่ตรงปกครับก็สรุปเป็นของที่หลวงพี่สั่งนี่แหละ